นำความคิดเก๋และเมนูเวอร์วังอลังการขนาดนี้
กันแล้วได้หลายสิบเมนูเนี่ยก็คือพี่ปิยะเจ้าของร้านที่คุณน็อตกำลังจะไปเจอภายในบัตรเดี๋ยวนี้เลยจ้ะค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยะนะครับผม

สดีครับคุณปียะไม่ได้เจอกันนานนะครับผม

หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนะครับ
จริงก่อนที่จะมาทำร้านอาหารนี่ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์รายการ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมโชว์เป็นวาเลตี้โชว์เรียลิตี้อะไรอย่างเงี้ย ทำมากี่

อะไรบ้างที่เป็นรายการดังแล้วเป็นที่น่าภาคภูมิใจของวงตระกูลเรา
ก็จะมีเกมวัดดวง สมัย เกมวัดดวง

เออแล้วทำไมสุดท้ายตัดสินใจ
ที่จะออกจากอาชีพที่เรารักมาทำธุรกิจตัวเองล่ะ
คงถึงเวลาหนึ่งที่เรา อยากมีอะไรเป็นของตัวเอเออ

เปิดร้านเถอะอร่อยขนาดนี้ล่ะ
มันก็มันก็รับทราบมาเรื่อย

จับอะไรมาทำที่แบบอร่อย

ก้าวเล้ง แกง เตี๋ยวยักษ์ แกงเตี๋ยว เกี๊ยวยักษ์

คอนเซ็ปต์มันคือคือเรา
เรามองว่าเราอยากจะมีร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่ง ครับ

แต่เรามองว่าเฮ้ยไอ้ตัวเล้งนี่แหละ
จริงแล้วมันมันมีคุณค่ามากกว่านี้นะ

แล้วก็ไปได้ส่วนของสิ่งที่มันเนื้อเยอะมา

เปื่อย แล้วก็ซุปที่สำคัญคือซุป ต้มจนเปื่อย
แล้วก็เอาเล้งเนี่ยทำได้หลากหลายเมนูด้วย

ต้มแซ่บเก้าเล้ง อันนี้เป็นพริกป่น ครับผม

และที่อยากจะ present มาก

ขออนุญาตไปดูอาหารเลยได้ไหม

ได้ครับไหนรายการนี้มาเรามีเมนูเส้นไว้รองรับด้วย โอเค

วงการโทรทัศน์กันนี่เอง
ไม่เจอหน้ากันนานอย่างนี้คงต้องมีเรื่อง

เอาเป็นว่าชิมไปคุยไปก็แล้วกัน

เอาละครับตอนนี้นะครับก็พร้อมจะชิมเมนูแนะนำของทางร้านก้าวเล้งแกงเตี๋ยวเกี้ยวยักษ์นะครับผม
เมนูนี้หลากหลายจริงจริงมากมายเหลือเกินแต่เอางี้เราจะเริ่มต้นจากเมนูที่เป็นเส้นก่อนแล้วกัน
เพราะเราคือรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับผมตรงหน้าผมนี่แล้วกัน
มันคือเมนูอะไรครับ เมนูอ่าบะหมี่ขาหมูเกี้ยวยักษ์ครับ
คือขาหมูนี่เราให้แบบเยอะเลยจริงจริงนะ อ่าขาหมูก็มีทั้งเนื้อทั้งหนัง
มีทั้งเนื้อหนังครบเลย แต่เอาเนื้ออย่างเดียวก็ได้ถ้าคนแบบโหรักสุขภาพมาก
เนื้ออย่างเดียวได้ ไม่อยากอ้วนก็เอาเนื้ออย่างเดียวก็ได้แต่ว่าให้เยอะจริงจริง
เกี้ยวดูเกี้ยวเกี้ยวยักษ์สมชื่อเพิ่งจะเคยเจอเกี้ยวใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ดูดีดีนี่เห็นไหม นี่เกี้ยวยักษ์นะ ข้างในเนี่ยหมูนี่ล้นออกมาเลยนะครับ
มีเคี้ยวแค่ปิดบังความโป๊นิดนึงของหมูเท่านั้นเองนะครับผมส่วนเส้นก็ให้มาก
เอาเมนูนี้มันมาได้ยังไงเนี่ย บะหมี่ขาหมูเนี่ยมันมามันเป็นเมนูที่ต่อยอดมาจากขาหมูสูตรไทยเยอรมัน
ของที่ร้าน ก็คือจริงๆมาจากพ่อครัวครับไปรู้จักเพื่อนเยอรมัน สูตรไทยเยอรมันเป็นยังไง
แล้วพ่อครัวเขาก็ทำขาหมูให้ให้เพื่อนเยอรมันกิน เพื่อนเยอรมันบอกว่าที่เยอรมันก็มี ครับ
ทำกลับมาว่าเนี่ยที่เยอรมันก็มีทำแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ก็ทำจากเนื้อแกะ
ครอบครัวเราก็บอกว่าสูตรคนคนไทยมันน่าจะไม่เข้าคนไทย
งั้นขอเอามาใช้แต่ขอปรับให้เข้ากับคนไทยแล้วกัน อะขอยืมยืมมาใช้ อ่า
วิธีการทำแบบเยอรมันแล้วมาปรับสูตรรสชาติให้เข้ากับคนไทย

อืม
มีรสชาติแบบไทยนะแต่ว่ากลิ่นของเครื่องพะโล้มันจะไม่แรงเท่า

ก็คร่าวๆคือความนุ่มความเปื่อยของ หมูเนี่ยต้อง มาก่อน อืมอืมอืมอืม
แล้วก็คัดส่วนขาหมูที่มันเนื้อเยอะหน่อย
นะครับแล้วก็ต้มอย่างน้อยต้องต้องมากกว่าสองชั่วโมงครึ่ง อืม

จะมีใส่ในนี้ด้วยใช่อ่าซึ่งจะเป็นกลิ่นบางบางเท่านั้นเองบางบางคือพะโล้ทั่วไปที่เราทานเนี่ย
มีแบบเครื่องพะโล้กลิ่นของเครื่องพะโล้นี่เยอะหน่อย
แต่ที่นี่จะไม่ได้มีกลิ่นเครื่องพะโล้แบบนั้น
มันจะมีความหอมบางของมันอยู่เท่านั้นเองนะครับผม

เดี๋ยวลองดูสะใจครับ
อันนี้ก็จะใช้หมูสูตรพิเศษ อืม
คือในการทำจะต้องมีการผสม
ระหว่างหมูหลาย ๆ ส่วน

แปะมัน แล้วก็ลวกเลยก็จะได้แบบนี้
ถ้าทานกับบะหมี่ก็เกี้ยวจะลักษณะเป็นแบบนี้

ก็ใหญ่กว่า มีเนื้อหมูด้วยฮะ จะใหญ่กว่า

ถ้าไปกินที่อื่นจะไม่เคยเห็นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้
ถูกต้องจะเป็นเล็กหรือว่าเป็นสามเหลี่ยม

เส้นก็คือเลือกเลือกบะหมี่ที่มันเส้นเล็กที่มันทานง่าย

แล้วก็ใช้เวลาลวกทำยังไงก็ได้ให้
ให้วิธีการให้มันออกมานุ่มที่สุด
ไม่เละจนเกินไปมีความหนึบให้ได้เคี้ยวนิดนึง
รสชาติของซอสของขาหมูที่ผสมผสานกับตัวเส้นที่ไซส์กำลังดีนะ
เคี้ยวกำลังดีซึ่งมันจะเกาะตัวน้ำซอสขึ้นมาได้ดีมากนะครับผม

เราดูเมนู เมนูอีกหนึ่งเมนูเส้น
บะหมี่หมูแดงเกี้ยวยักษ์
หมูแดงนี่เป็นหมูแดงอบน้ำผึ้ง
นุ่มอยู่ในตัวของมัน หมูมันนุ่มแล้วก็มัน

นุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำตัวน้ำซอสมากมากนะครับผมเหมือนหมูแดงตามห้องอาหารจีน
เคยมีลูกค้าคนหนึ่งพูดไว้เหมือนกัน
แล้วเขาก็เลือกที่จะสั่งขอหมูแดงสั่งเป็นโล

ทางร้านไม่ได้มีแค่เมนูเส้นบะหมี่อย่างเดียวนะ

มันเป็นน้ำเงี้ยวที่รสชาติแบบไม่ออริจินัลซะทีเดียว

มันมีความเข้มข้นของเครื่องต่างที่เราผสมผสานลงไป

ถือว่าเป็นน้ำเงี้ยวที่รสจัดและน่าถูกใจคนที่ชอบทานอาหารรสจัดนะครับผม

อันนี้ก็จะจัดจ้านรสชาติเข้มข้นเหมือนกัน

อันนี้สามารถทานคู่กับขนมจีนก็ได้ ก็ได้

เครื่องแกงเนี่ยมันจะ มันจะต้มจนเข้าไปอยู่ในในตัวเล้ง อืม
คือถ้าตัดไม่ต้องไม่ต้องซดน้ำแกงก็ได้คือตัดตัวเล้งก็จะได้ รสชาติของ รสชาติของแกงกัน

ก็จะมีอันนี้อยากขอแนะนำครับ
อันนี้น่าจะเป็นที่เดียวในประเทศเลย

มันมาจากสูตรขาหมูไทยเยอรมันที่ร้านเนี่ยครับ

ชาติถือว่าจัดจ้านเลยล่ะอร่อยเลยล่ะ
คือเล้งที่นี่ความพิเศษก็คือว่า

เนื้อจะเยอะเลือกเลือกส่วนที่เนื้อเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญต้มเปื่อยจนสามารถตักได้ง่าย

อันนี้ original ทั่วไปก็จะหาทานได้
เป็นสูตรเล้งซุปเปอร์ซีด ซุปเปอร์ซีด

มันเหมือนว่าน้ำซุปของเราเนี่ยใส่ส่วนผสมเยอะ
ทำให้มันมีรสชาติที่มันเข้มข้นของมันเอง
ไม่ใช่แค่จางของแค่น้ำซุปทั่วไปปกติ
แล้วก็ใช้พริกแท้
พริกสวนแท้พริกมะนาวแท้
นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราไม่ต้องใส่พริกเยอะเพราะถ้าพริกสวนแท้ๆเนี่ยมันใส่แค่นี้มันพอแล้วมันเผ็ดรสชาติมันได้แล้ว ใช่ พูดถึงเมนูเล้งของที่ร้านนี้เขาก็มีให้ทานกันหลายรสชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นเล้งน้ำใสไม่ใส่พริกหรือจะเป็นเล้งต้มแซ่บใส่
ป่นเล้งแซ่บจี๊ดใส่พริกสดก่อนจะกลายร่างมาเป็นเล้งพะโล้สูตรไทยเยอรมันทานคู่กับพริกน้ำส้มเปรี้ยวๆนิดๆรวมถึงเล้งเขียวหวานและ
เล้งน้ำเงี้ยวที่อยู่บนโต๊ะของเราด้วย นับรวมๆแล้วก็ หก เมนูเลยนะคะเนี่ย
เชื่อว่าเป้าหมายที่จะมีเมนูเล้งถึงเก้าเมนูนั้นอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ
ว่าแต่เมนูอื่นๆมีอะไรอีกบ้าง

นี่คืออาหารเพียงแค่บางส่วนนะครับของทางร้านก้าวเล้งนะครับผม

ราคาเริ่มต้นเล้งทุกอย่างทุกชนิด เก้าสิบบาท

ถึงร้อยบะหมี่ขาหมูนี่คือห้าสิบห้า

บะหมี่นี้สี่สิบห้าสิบ สี่สิบบาท

นี่เพียงแค่อาหารบางส่วนของทางร้านเก้าเล้งนะครับ
ซึ่งจริงแล้วทางร้านเนี่ยมีเมนูอีกมากมาย มากมาย

เกือบสามสิบเมนูคือมาคุณก็สามารถทานอาหารได้หลากหลายจริง

อ้าวร้านก้าวเล้งเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน

ก็อยู่ที่ลำลูกกาคลองหนึ่งตัดกับคลองสอง

ใกล้กับตลาดนานาเจริญคลองสอง
ลำลูกกาคลองสองถ้าคนรู้จักแต่ตลาดนี้จะใหญ่มาก

เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครับ

ใครผ่านมาแถวลำลูกกาคลองหนึ่งคลองสอง

เก้าเล้งแกงเตี๋ยวเกี้ยวยักษ์นะครับผม

นูเส้นหลากหลายเมนูหลากหลายรส
ชาติกับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้เนี่ยพูดได้
เป็นว่าถ้าถูกใจเมนูของร้านไหนก็ให้รีบไปทานเลยล่ะค่ะแล้วถ้าถูกใจมาก
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าจะพาไปทาน
นูเส้นอร่อยกันที่ย่านพุทธมนตร
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าบะหมี่เป็ดย่างเจ้าดัง
และเมนูเส้นเมืองเหนือในคาเฟ่เก๋ๆย้ำว่าห้ามพลาดค่ะ